อายุน้อยกว่าสิบสองปีนะคะทอมขี้หึงมากเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยก็ค่อนข้างหน้าตาสวย
ก็มีคนมาคุยมาจีบเยอะสุดท้ายแล้วค่ะสาวธอมที่เป็นแฟนที่ขี้หึงเนี่ย
เปิดเข้าไปนะตอนที่ฝ่ายหญิงทำงานอยู่ไปนอนแอบอยู่หลังรถพอ
เขาเลิกงานแล้วเขากลับมาขึ้นรถปุ๊บแสดงตัวแล้วทะเลาะกันฝ่ายผู้หญิงอะ
พอรู้ตัวปุ๊บรีบเปิดประตูลงมาแล้วกระโดดขึ้นหลังกระบะพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นค่ะ
บอกพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยไม่ทันนะคะ
สาวธอมกระโดดตามขึ้นหลังกระบะเอาน้ำกรดสาดใส่หน้า
แล้วเอากริดที่พกมาค่ะแทงรัวรัวสี่สิบกว่าแผล โอ้โห
ตายเลยค่ะ ไปแอบอยู่เบาะหลัง ไปแอบอยู่เบาะหลังเขาอย่างเงี้
อันนี้โอ้โหนี่เข้าข่ายหนังสยองขวัญเลยนะดิฉันบอกเลยพล็อตนี้
จะโหดขนาดนี้ แต่มันคือเรื่องจริงแล้วนี่คือคุณบอกว่านี่คือ
คนรักของคุณเหรอคุณทำกับคนรักขนาดนี้เลยเหรอคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะผู้ตายคือนางสาวจตุพรชัยแสงนะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อนางสาวทันชนกศรีมีค่ะคือโรงพยาบาลหนองคายเขาแจ้ง
ตำรวจสพนคายไปว่าเนี่ยมีคนเจ็บถูกแทงส่งไปที่โรงพยาบาล
ผู้กำกับการสพเมืองหนองคายบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
รู้ว่า สาเหตุหลักมีสาเหตุเดียวคือหึงหวง
เพราะอย่างที่บอกว่า นางสาวจตุพรผู้ตายอะค่ะ
เขาทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางอยู่ในห้าง ที่จังหวัดหนองคายนี่แหละ
ก็เป็นคนหน้าตาดีมีคนมาชอบพออยู่หลายคนอะนะคะ
ฝ่ายสาวธอมก็เลยหึงแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุ นางสาวจตุพรก็ขับรถไปทำงานตามปกติ
ก็จอดรถเอาไว้ที่ลานจอดใช่ไหมคะแล้วเธอก็เข้าไปทำงาน
ฝ่ายสาวธอมแอบตามไปแล้วเอากุญแจสำรองอะ
เปิดรถแล้วเข้าไปนอนรออยู่ที่เบาะหลังอืม
ทนมากนะนอนรอจนเขาเลิกงานโดยที่ไปนอนรอเนี่ย
มีน้ำกรดอยู่เหยือกพลาสติกหนึ่งเหยือกเอาไปด้วยแล้วก็กริดอีกหนึ่งเล่ม
พอถึงเวลาเลิกงานผู้ตายก็เดินมาขึ้นรถขับออกจากห้าง
ตามถนนเลี่ยงเมืองหนองคายเวียงจันทร์นะคะจนกระทั่งขับไปได้พักนึง
ผู้ก่อเหตุก็นี่เลยแสดงตัวเลยแล้วก็ทะเลาะกัน
ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ตกใจรีบจอดรถแล้ววิ่งหนีเลยนะคะ
กระโดดขึ้นหลังกระบะพลเมืองดีที่จอดอยู่
แล้วเธอตะโกนบอกช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพอเธอกระโดดขึ้นหลังกระบะเสร็จปุ๊บ
ผู้ก่อเหตุก็ตามกระโดดปุ๊บขึ้นมาหลังกระบะเหมือนกันแล้วก็เอาเหยือกน้ำกรดที่เตรียมมาค่ะ
สาดใส่หน้าเธอเลย สาดใส่หน้าขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ด้วยนะ
บอกคนขับเนี่ยก็พยายามจะรีบพาไปช่วยเหลือพาจะหนีเอาน้ำกรดสาดใส่หน้าเสร็จก็ควักกริดออกมากระหน่ำแทงเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าของรถกระบะคันนี้เขาก็รีบขับพาผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลนั่นแหละ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วนะคุณหมอพยาบาลแต่สุดท้ายไม่รอดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
นางสาวทัชนกก็ยอมรับสารภาพเลยว่าทำไปเพราะความหึงหวงกลัวว่าฝ่ายหญิงจะไปมีแฟนใหม่

พอตรวจสอบประวัติดูปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยเคยมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนรอบหนึ่งแล้ว สิบห้า กรกฎาคม
ว่าถูกแฟนธอมนางสาวทันชนกคนนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ค้อนกับเก้าอี้ทุบอะค่ะ

ทำนองว่าเออมีรักกับใครก็ไม่สมหวังชีวิตรักเหมือนโดนสาปอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้ว สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาก็โพสต์คลิปลักษณะเหมือนแบบ
ให้เรารู้จักรักตัวเองดูแลตัวเอง
แล้วก็มีเขียนแคปชั่นเนี่ยปลงบ้าง
เราไปดูเนี่ยพบว่าเขาเคยโพสต์เอาไว้นะฮะ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก

แล้วที่น่าตกใจก็คือมีการโพสต์แชร์ข่าว
คดีเมียสาวตีจากมีผัวใหม่
หนุ่มคลั่งเรือนหอ ร้าง สังเวยศาสตร์จีน

สับมีดเฉาะกระโหลกเละคนชอบยุแย่ต้องเจอแบบนี้เนี่ย

แน่นอนล่ะค่ะบรรยากาศงานศพ
เป็นใครก็ต้องเศร้าเป็นครอบครัวใครก็ต้องเสียใจ
โดยเฉพาะคุณแม่ของผู้ตายนะคะร้องไห้เลยบอกว่าเนี่ยผู้ตายเป็นลูกสาวคนโต
จากลูกทั้งหมดสี่คนและเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย

ครอบครัวก็รับรู้ว่าลูกสาวเนี่ยคบกับสาวธอมอยู่
เพิ่งเลิกกันได้สามเดือนแต่ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็ตามราวีไม่เลิก
บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลูกแม่โดนแฟนคนนี้ตบตี
แม่เคยถึงขั้นเอ่ยปากเตือนเลยบอกเลิกคบเถอะลูกกลับมาอยู่บ้านเถอะลูก
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวกลับมาอยู่กับแม่ได้ประมาณสิบกว่าวัน
แล้วก็เพิ่งกลับไปเมื่อหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง

รักจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะคะรักแล้วมันต้องฆ่าแบบนี้ไหม